มาดูอีกหนึ่งปัญหาของวงการการศึกษา
ตอนนี้เขามีนักเรียนผีเกิดขึ้น
คือยังไงคะอันนี้เป็นความเชื่อไหมเรื่องลี้ลับ
ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของวิญญาณเรื่องผี
แต่ว่ามันเป็นการคือสมมุติว่าโรงเรียนของน้องมิ้นเนี่ย
รับเด็กได้หนึ่งร้อยคนแต่จู่มีชื่อเกินไปเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบคน
อ๋อมีตัวผีออกมา แต่ยี่สิบคนไม่มีตัวตน
แต่มีชื่อระบุเข้ามาว่าเป็นนักเรียนของโรงเรียนนี้เพิ่มขึ้นมา
ก็เลยเรียกว่านักเรียนผีเออ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่ามันเป็นการสอดแทรกชื่อเข้าไป
เพื่อทำให้โรงเรียนจากโรงเรียนขนาดเล็กกลายเป็นโรงเรียนขนาดกลาง
แล้วทำให้ผอของโรงเรียนนั้นมีผลกับการโยกย้ายไปสู่โรงเรียนที่ใหญ่กว่า
อ่าก็เลยมีการทำนักเรียนผีขึ้นมาสอดแทรกเข้าไป
แบบนี้ก็มีด้วยคุณผู้ชมนะฮะหลังจากเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมา
สำนักงานป้องกันและปราบรามการทุจริตในภาครัฐหรือว่าปปทเขตสามเนี่ย
ลงพื้นที่เลย ไปตรวจสอบโรงเรียนขามสแกแสงอำเภอขามสแกแสงจังหวัดนครราชสีมา
พอไปตรวจนะคุณผู้ชมเขาไปพบนักเรียนที่ไม่มีตัวตนในโรงเรียน
หรือที่เราเรียกกันว่านักเรียนผีเนี่ยเกินเข้ามานะเกินเข้าไปถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกคนจากนักเรียนที่มีอยู่จริง
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจโทสามารถชัยนรงค์ผู้อำนวยการปปทเขตสาม
ออกมาเปิดเผยบอกว่าจากการลงพื้นที่ในพื้นที่สามจังหวัดทางภาคอีสานเนี่ย
ก็คือศรีสะเกดยะโสธรแล้วก็นครราชศรีมาในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
มีสามโรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียนเกินกว่าที่มีอยู่จริงก็คือมีนักเรียนผีอยู่สามโรงเรียน
ดังนั้นปปทก็วางเครือข่ายในการแจ้งบ่อแสโรงเรียนในพื้นที่ แปด จังหวัด
ที่อยู่ในการดูแลของปปทเขตสามก็คือมีสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษยโสธรอำนาจเจริญ
อุบลราชธานี ชัยภูมิ และนครราชสีมา
นอกจากนี้เนี่ยปปทเขตสามยังได้รับรายงานว่ามีอีกไม่ต่ำกว่าสิบโรงเรียน
มีการใส่ชื่อจำนวนนักเรียนที่ไม่มีอยู่จริงหรือว่านักเรียนผี
เพื่อเป็นการอัปเกรดจากโรงเรียนระดับเล็กที่มีนักเรียนไม่เกินห้าร้อยคน
ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คน
เพื่ออะไรคุณผู้ชมก็เพื่อเป็นการหวังผลในการโยกย้ายตำแหน่งผู้อำนวยการของโรงเรียน
ไปอยู่ที่โรงเรียนขนาดกลางและโรงเรียนขนาดใหญ่
เหมือนมันมีศักดิ์และมีสีมากขึ้น
หวังเงินแป๊เจี๊ยในอนาคตหวังผลประโยชน์ที่มันจะตามมานะครับ
ซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยทางปปทเขตสามจะเร่งลงพื้นที่สุ่มตรวจโรงเรียนที่
รับแจ้งมาว่าเข้าข่ายข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ
เพื่อเป็นการตรวจสอบหาข้อเท็จจริงนะฮะ
พร้อมกับจับตาด้วยว่าเหตุใดผู้อำนวยการโรงเรียนเหล่านี้เนี่ย
ถึงอยากโยกย้ายไปยังโรงเรียนที่มีขนาดใหญ่กว่า
มันมีอัตราเงินเดือนที่มันมากกว่าหรือเปล่า
ผลตอบแทนมันเป็นยังไงเอ๊ะเขาหวังอะไรมากกว่า

แต่เบื้องต้นสันนิษฐานแบบนี้ อาจจะมีผลประโยชน์อื่น
เหนือจากเงินเดือนโดยเฉพาะเรื่องของการรับเงินแปรเจีย
ก็คือเงินใต้โต๊ะนะพอจะเข้ามาใช่ไหม
จ่ายมาเท่าไหร่ใส่ซองไปก็ว่ากันไปนะฮะ
ซึ่งถ้าได้โรงเรียนขนาดกลางและขนาดใหญ่
โอกาสได้เงินมันก็มากขึ้นเขาเรียกว่ามันเป็นมหาศาลนะคุณผู้ชม
จำนวนเงินก้อนนี้นะฮะปปทเขตสามก็ต้องมีการร่วมมือกันกับหลายหน่วยงาน
เพื่อไปสืบเสาะหาข้อมูลแล้วก็ไปดูเส้นทางทางการเงินของแต่ละโรงเรียน
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการทุจริตคอรัปชั่นในวงการศึกษาของไทยต่อไป

นอกจากมีนักข่าวผีตามวงการบันเทิงแล้ว

ถามว่าเราจะเชื่อใจใครได้ทุกวันนี้

คุณผู้ชมอย่าไปกลัวเลยผีอะ
น่ากลัวกว่าผีก็คนนี่แหละค่ะ คนนี่แหละครับ
หลอกกันเองได้จริงเลยนะ